คุณผู้ชมค่ะวันนี้ดิฉันขอแนะนำนางเอกหน้าใหม่

วันนี้แจ๊กกะลีนไม่อยู่ ไม่ใช่คุณพลอย
แต่เป็นลูกสาวพญานาคน้องธัญญาอาสยาม
คุณผู้ชมค่ะกับบทบาทใหม่ของเธอนะคะ

กับซีรีส์เรื่องซีรานีที่รัก
ตอนวังวนชู้

ซึ่งสาวธัญญาบอกผ่านบันเทิงไทยรัฐมานะคะว่าตัวเธอเองเนี่ยดีใจมากที่ผู้ใหญ่ให้โอกาสนี้มา
รวมไปถึงอย่างหนึ่งคือโอกาสที่ได้มามันดีใจนะ
แต่พอรับมายังกดดันคือบทบาทในซีรีส์เรื่องนี้เป็นการรับงานแสดงแนวดราม่าแบบเต็มตัวครั้งแรกของเธอ
ซึ่งครั้งนี้ค่ะสาวธัญญาประกาศแบบเลยทุ่มสุดตัวเพราะว่าดีใจที่ได้ลองบทบาทใหม่ๆท้าทายมากขึ้นค่ะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทางไทยรัฐมากเลยค่ะที่ให้โอกาสค่ะ
พอเห็นชื่อเรื่องก็รู้สึกว่าว้าวเลยแล้วก็แต่ว่าก็ดีใจที่มันเหมือนเป็นโอกาสใหม่แล้วก็เป็นประสบการณ์ครั้งใหม่
พอได้อ่านบทแล้วก็เราได้ทำอะไรใหม่อยากเล่นแบบนี้นานแล้วอะไรอย่างนี้
คือไม่เคยมีดราม่าเกี่ยวกับเรื่องผัวผัวเมียเมียอย่างนี้ไม่เคยมีเลยอันนี้คือครั้งแรกเลยค่ะ
ครั้งแรกค่ะหนูก็ทำการบ้านอ่านบทเต็มที่อะไรที่แบบ เคยเป็นความรักที่เสียใจนู่นนี่นั่น
หนูก็เอาความรู้สึกตัวเองงัดออกมาทั้งหมดแล้วก็เอามาใส่ในตัวละคร
สาวธัญญา บอกเลยถึงจะเป็นเรื่องที่แบบว่ากลับมารับบทท้าทายงานละคร
ถึงว่าจะปวดหัวไมเกณฑ์จี๊ดอยู่บ้าง
รอติดตามนะคุณผู้ชมนะทางไทยรัฐทีวีซีรานีที่รักตอนวังวนชู้
ว้าวเครียดขนาดไหนก็ไม่เป็นไรหรอกเขามี แฟนเขามีแฟนอาโลเขาให้ กำลังใจกันอยู่ เออนะคะ ชื่อเรื่องก็แซ่บ ค่ะ อ่า